มาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอารมณ์โมโหจากเหตุการณ์ขับรถปาดหน้าปาดกันไปปาดกันมา
ปรากฏว่าอีกฝ่ายหนึ่งค่ะชักปืนออกมาเลยมายิงข่มขู่อีกคนหนึ่งเป็นคู่กรณีกัน
แต่ปรากฏว่าสุดท้ายถูกตำรวจรวบตัวได้แล้วนะคะที่สำคัญปืนที่ใช้ก่อเหตุไม่ใช่ปืนจริงค่ะ
เป็นปืนที่ใช้ถ่ายหนังทำได้แค่เสียงดังเอาชีวิตไม่ได้ฆ่าคนไม่ได้
นี่กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะเป็นเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าขอไม่เปิดเผยชื่อนามสกุลและอายุ
ชื่อว่านายกอละกันนายกอบอกว่าขับรถกำลังจะไปส่งของให้กับลูกค้า
ตามถนนสายซุปเปอร์ไฮเวย์เชียงใหม่ลำปางขาเข้าเมืองพอมาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณหน้าศูนย์โตโยต้าเชียงใหม่
ใกล้กับกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่สักประมาณสามร้อยเมตรปรากฏว่าคุณผู้ชมดูนะ
มีรถอีซูซูคันหนึ่งค่ะสีขาวขับรถปาดหน้า
จากนั้นรถคันดังกล่าวขับมาประกบด้านซ้ายและชายคนขับก็ชักอาวุธปืนมายิงรวมห้านัด
นายกอตกใจค่ะทำไงอะกลับรถเลยกลับรถและขับรถย้อนสอนหลบหนีออกจากจุดเกิดเหตุนะคะ
ที่สุดแล้วค่ะไม่รอดนะคะคนก่อเหตุไปไม่รอดค่ะ
เพราะตำรวจสพแม่ปิงค่ะไปตามรวบตัวมาได้แล้ว
ชื่อว่านายเทพธาดานพคุณรัฐอายุสี่สิบสามปี
เป็นอดีตหนุ่มกู้ภัยนะคะถูกจับได้พร้อมกับอาวุธปืนของกลาง
อย่างที่บอกไปเป็นปืนถ่ายหนังเอาไว้ทำเสียง
แต่ไม่ได้เอาไว้ฆ่าคนหรือยิงใครนะคะแต่ถึงกระนั้นก็ตาม
ว่ามีความผิดไหมมีความผิดเพราะตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาไปเรียบร้อย
ปืนกระบอกนี้แหละคุณดูไกลมันก็เหมือนปืนจริงนะ
ตอนคนขับรถขับเร็วก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าปืนจริงปืนปลอม
อารมณ์กลัวคนตอนนั้นผู้ต้องหายอมรับสารภาพบอกว่าก่อเหตุจริง
ก่อนเกิดเหตุได้ถูกรถของคู่กรณีขับปาดหน้าก่อน
จากนั้นก็เลยโมโหโมโหทำไงอะขับรถตามตามไปเอาคืนปาดคืนค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุเอาล่ะได้ทีชักปืนออกมาเลย
ยิงปืนลงพื้นเพื่อข่มขู่คู่กรณีที่ทำไปเพราะงายการ์ดเหมือนเดิม
อารมณ์ชั่ววูบตำรวจบอกว่าไม่ต้องมาชั่ววูบแล้วค่ะ
คุณก็ต้องวูบเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีการ
ถูกนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาคือทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
โดยการขู่เข็นและข้อหาเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนด้วยค่ะ